อีกหนึ่งเหตุการณ์ปล้นร้านทองที่พลเมืองดีกลายเป็นพลเมืองร้าย
ก่อเหตุคว้าทองนะครับขณะที่เข้าช่วยเจ้าของร้านทองที่ถูกคนร้ายยิง
พลตำรวจโทอนันต์ศรีหิรัญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปตรวจตำแหน่งที่ตั้งร้านห้างทองสุวิมลเยาวราช
อันนี้อยู่ปากซอยเทพารักษ์สิบถนนเทพารักษ์ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
หลังถูกแก๊งคนร้ายควงปืนบุกปล้น และยิงเจ้าของร้านจนเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดเมื่อสองวันก่อนนี้
เมื่อดูมาตรการป้องกันจากการตรวจสอบที่ตั้งของร้านทองที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าจุดล่อแหลมมีช่องวางช่องว่างเนี่ยง่ายต่อการลงมือ
แล้วก็พบว่ามาตรการระบบป้องกันของตำรวจพื้นที่นั้นยังมีการควบคุมไม่ดีพอ
หลังจากนี้จะฝากให้ทางผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรสมุทรปราการ
กำชับให้เพิ่มมาตรการป้องกันเชิงรุกให้มากกว่านี้
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันธนาคารร้านทอง
เพื่อไม่มีการเกิดเหตุซ้ำรอยอีกนะครับ
โดยขณะที่บริเวณห้องประชุมสภ.สำโรงเหนือ
พลตำรวจโทธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ได้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดี
พร้อมระดมฝ่ายจราจรและงานป้องกันทุกฝ่าย
ร่วมกันวางแผนติดตามแกะรอยกลุ่มคนร้าย
โดยในขณะนี้พุ่งเป้าค้นหาจากรถจักรยานยนต์
ซึ่งหนึ่งในคนร้ายได้สวมเสื้อกั๊กสีส้ม
คล้ายกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

มาสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลเชื่อมโยงแล้วครับ
โดยขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุจนถึงขณะนี้
จึงยังไม่สามารถออกภาพสเก็ตใบหน้ารวมถึงขอหมายสารจับผู้ต้องหาได้เลยนะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมในคดีนี้
มีพลเมืองดีฮะทำทีเป็นพลเมืองดีมาช่วยเหลือ
เจ้าของร้านที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านพันตำรวจเอกนพดลสุคนทวิทย์
ผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือกล่าวว่า
ภายหลังจากได้นำกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบและวิเคราะห์อย่างละเอียด
รวมถึงสอบถามทางภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้ว
พบว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้สร้อยข้อมือไปฮะ
แต่คนที่ได้ไปนี่กลับกลายเป็นพลเมืองดี
ทราบชื่อต่อมาคือนายนิรันดร์ภูคลองทองอายุ สี่สิบ ปี
มีอาชีพเป็นช่างกลึงที่เข้ามาช่วยเหลือนายสุพลผู้ตาย
ซึ่งก่อนที่นายนิรันดร์จะฉวยโอกาสหยิบสร้อยทองรูปพรรณที่หล่นอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
หยิบไปสามเส้น เส้นละสองสลึง ใส่กระเป๋ากางเกง และทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมารับตัวนายสุพลเจ้าของร้านไปส่งโรงพยาบาล

เบื้องต้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายนิรันดร์มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีแล้วนะฮะ
แม่พลเมืองดีกลายเป็นพลเมืองร้ายเฉยเลย